เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเด็กเล็กๆตัวเล็กๆน่ารักเนาะ
ก่อนจะไปโรงเรียนคุณยายงอแง
เพราะว่ามันจะต้องฝืนธรรมชาติหลายอย่างนะ
คิดถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องตื่นเช้า
เหมือนน้องคนนี้น้องเพิ่นว่าไปเอิ้นเขาน้อง
ว่าหลานคนนี้ต้องต่อสู้กับธรรมชาติของความง่วงสู้แค่ไหนไปดูค่ะ
ถ่างตาไว้ลูก ถ่างตาไว้ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละความง่วง
นะลูก มันต้องสู้ให้ได้ค่ะลูก แบบนั้นล่ะค่ะ เอ้ย ครู
ให้เต็มที่เลยนะคะ ถึงขั้นเพื่อนตบมืออีกนิดเดียว
เป็นเด็กนักเรียนค่ะตัวเล็กเองนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนวัดคลองขวางจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ต้องต่อสู้กับธรรมชาติของตัวเองก็คือความง่วงค่ะ
สู้แบบสุดใจ สู้แบบรู้ว่าตัวเองจะสู้ไม่ได้

อะคุณอาขอปรบมือให้เลยค่ะเก่งจริงๆนะคะ
ว่าแต่ไปทำอะไรมาเมื่อคืนแอบดูการ์ตูนใน ยูทูบ เหรอ
อย่าให้หูเด้ นอนหลับไวๆเด้ล่ะ อ้าวคนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมได้เลยลอง สองสาม
การที่สังคมเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะมันมันมีเพลงฮิตของเด็กๆเนาะเมื่อก่อนก็
อะไรนะเพลงอะไรนะเป็นเพลงล็อกเพลงล็อกนะ

เสียงนกกงหัวจุกมันลิก
เอาเป็นว่าเด็กๆกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้ฟังเพลงนี้นะมันนอนไม่หลับ

จุกมันริก จอกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกควิกจอกจอกควิกกุลีตีแกวก เสียงแดกอยากเป็นเจ้าของ ดูดิ ไม่ ไม่นอนเหรอ ถ้าถ้าไม่ได้เต้นจะไม่ได้นอนเหรอลูก

คุณยายก็เห็นแบบนี้แล้วก็เออมันก็น่ารักดีนะมันเป็นยุคสมัยของเขา
แล้วก็จะมีเพลงฮิตแต่ละยุคแต่สมัย
อาจจะบอกว่าเพลงนี้ช่วงนี้มันฮิตมากนะ
เป็นศิลปินคุณคุณควันภูขาเออคุณได้ไป search หาข้อมูลมา
แต่ทีนี้ตอนนี้มันมันมีการแปลงเพลงไปหลากหลายไปทำเป็นเพลงป๊อปก็มี
ไปทำเป็นเพลงแดงก็มี

ทำลง TikTok ทีเดียวไปเลยอะไม่
เดี๋ยวคุณยายขอขอ cover ไปเลยตอนนี้อ้าวบ๊ายบาย